ท่านผู้ชมครับที่อุดรธานีมันมีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะฮะ
ค่ำเมื่อวานนี้เนี่ยสพห้วยหลวงได้รับแจ้งเหตุว่าพบโครงกระดูกมนุษย์
อยู่ที่เถียงนาท้ายหมู่บ้าน พื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี

นี่ฮะก็ไปตรวจสอบนะครับ
แล้วที่สำคัญก็คือตรงนี้เนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเคยแจ้งความเรื่องลูกชายหายตัวไว้

อยู่ดีเนี่ยมีคนแจ้งพบโครงกระดูกมนุษย์
ซึ่งก่อนจะเจอเนี่ยคือมีสุนัขเนี่ยมันคาบกระโหลกมนุษย์มาก่อน

แล้วแม่มาเห็นกระโหลกศีรษะมนุษย์ตรงนี้เนี่ย

นี่คือลูกชายเลยที่หายตัวไปนานที่แจ้งความเอาไว้
เพราะมีแผลผ่ากระโหลกจากอุบัติเหตุ

คือที่เกิดเหตุที่พบกระโหลกมนุษย์เนี่ยห่างไปสักประมาณร้อยเมตรจะติดกับไร่อ้อยนะครับ
ไปเจอโครงกระดูกที่กระจัดกระจายอยู่ในพงหญ้านะฮะ มีเสื้อผ้ากองอยู่ด้วย
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเป็นกระดูกมนุษย์ที่เป็นผู้ชายนะครับ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณหนึ่งถึงสองเดือน
นางสมบูรณ์ชัยมณีอายุเจ็ดสิบหกปีเป็นชาวบ้านในพื้นที่
พอทราบข่าวว่าเขาพบ โครงกระดูกของมนุษย์เนี่ย ก็เลยมาดูเลยครับเพราะว่าลูกชายเธอหายตัวไป
หายตัวไปตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมาต้องใช่แน่

ลูกเนี่ยเคยประสบอุบัติเหตุต้องผ่าตัดสมองต้องผ่ากระโหลก
นี่ฮะ คือญาติก็มาช่วยกันยืนยันนะครับ
ตำรวจก็มอบศพให้ไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีนะครับ
ล่าสุดเช้าที่ผ่านมาพ่อแม่แล้วก็ญาติเนี่ย
ที่เจอโครงกระดูกนะครับ นี่ฮะก็ทำตาม ความเชื่อของผู้คนในพื้นที่ทางท้องถิ่นนะครับ
ที่อุดรธานี มีการสวดถอนในการเรียกวิญญาณนายกิติศักดิ์ให้กลับบ้าน
แล้วก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นนะฮะตอนทำพิธีเนี่ยสุนัขแปดตัว
ที่มันอยู่แถวนี้มันเห่ามันหอน เดินวนเวียนอยู่แถวจุดที่เจอโครงกระดูก
นี่เห็นไหมฮะ ตามความเชื่อเนี่ยญาติพี่น้องเขาก็เลยเชื่อว่า
นายกิติศักดิ์อาจจะรับรู้แล้วหรือเปล่า ว่าครอบครัวเนี่ย มาเรียกให้กลับบ้านแล้ว
คนที่เจอโครงกระดูกเนี่ยคือนายสุพธนะฮะ
ชาวบ้านในพื้นที่นี่ฮะอายุห้าสิบแปดปีลุงสุพธบอกว่า
บ้านเนี่ยอยู่ห่างจากจุดที่เจอโครงกระดูกแล้วก็กระโหลกศีรษะมนุษย์ร้อยเมตร
นี่ฮะเย็นวันเกิดเหตุมาสูบน้ำใส่นาข้าวเพื่อรดน้ำต้นไม้ที่เถียงนา
แล้วมาเห็นกระโหลกมนุษย์วางอยู่ คือทีแรกเนี่ยยังคิดว่าเป็นของแบบ
คือนอกจากกระโหลกแล้วเนี่ยทีแรกลุงยังเฉยเอ้าอยู่ดีคาบกระดูกมาอีก
ชักแบบเอ๊ะยังไงแล้ว เดี๋ยวนะจ่อยคาบกระโหลกมาคุณลุงยังเฉยเหรอ
ก็ทีแรกคิดว่าเป็นแบบ ชิ้นส่วนของเล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ของเล่น
พลาสติกใครมาทิ้งเอาไว้อย่างเงี้ยทีนี้กระดูกมันเหมือนกระดูกของมนุษย์ด้วย
ทีนี้พอพอไปตามเพื่อนมาช่วยกันดูเนี่ยในพงหญ้าแถวที่หมามันวิ่งออกมาเนี่ย
โอ้โหทีนี้เต็มเลย เป็นโครงกระดูกเป็นร่างคนเลย ก็เลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับตำรวจเนี่ยให้มาตรวจสอบ
เฮ็ดแป๊บน้ำอยู่นะเหมือนมันก็มันก็คาบ ผมย่างมาเห็นหัวกะโหลกว่างเงาว่า มันเป็นยังไงคือเป็นอัน ยังที่สนอง พอดีผมก็ บ่ฮู้เขาก็ เอิ้นผู้ใหญ่บ้าน หมาที่อุ้มนี่ชื่อว่าอย่างครับ
จอยครับเออจอย เป็นตัวที่คาบบอกครับมันนอนนอนเฝ้าหัวกะโหลกอยู่ครับ

ปลากุ้งย่างหนาเฮ็ดออก แต่ว่าคือว่ายังที่เขาจะว่าหายสามสี่เดือนหลังทีนะสามสองเดือนนี้
แล้วพี่คิดว่าเราจะมาเสียชีวิตป่ะ
ก็มีส่วนครับเพราะเป็นคนนั้น ล่มซักว่าหมูเก่งอยู่ว่าเศร้านะ
ทีนี้นายกิติศักดิ์เนี่ยเขาจะมาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร
ทางคุณแม่เนี่ยบอกว่าเมื่อสามปีก่อนลูกชายเคยประสบอุบัติเหตุ
รถจักรยานยนต์ล้มบาดเจ็บสาหัสนะครับต้องผ่าตัดสมอง
ทีนี้ก็พิการทำงานไม่ได้แล้วมีอาการลมชักด้วย
ปกติลูกชายจะชอบเดินมาที่เถียงนาจุดที่เจอกระโหลกเจอโครงกระดูกนะครับ
ก่อนจะหายตัวไปลูกชายเนี่ยมีอาการลมชักกำเริบก็ปฐมพยาบาลจนหาย
ลูกก็ไปนอนเล่นต่อที่เถียงนาเชื่อว่าขณะที่ลูกจะกลับบ้าน
โรคลมชักคงจะกำเริบล้มลงอีกนะล้มลงแถวนั้นแล้วช่วงนั้นเนี่ยฝนตกนะ
น้ำท่วมขังแถวพงหญ้าแถวนั้นสูงประมาณเมตรหนึ่งได้
ออกตามหากันก็เลยไม่เจอ แจ้งตำรวจก็แล้วแจ้งมูลที่กระจกเงาให้ช่วยกันแล้ว
ยังไงก็หาไม่เจอหายไปตั้งแต่ยี่สิบสามกันยายนที่ผ่านมานะครับ
ตลอดเวลาที่ลูกหายออกจากบ้านแม่ก็ทำบุญใส่บาทตักบาท
อธิษฐานให้เจอลูกทุกวันไปดูหมอหมอก็บอกว่าลูกยังมีชีวิตอยู่
บางคนก็บอกเดี๋ยวพฤศจิกายนนี้จะกลับบ้าน หายตั้งแต่ยี่สิบสามกันยา
นี่วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยสิบสองพฤศจิกากลับมาจริงนะฮะ
แต่ว่าน่าเศร้าคือเสียชีวิตแล้วนะครับ
แม่บอกเคยฝันเห็นลูกชายใส่ชุดดำกลับมาที่บ้านด้วยนะครับ
กับเพื่อนผู้ชายรวมเจ็ดคนเดินรอบบ้านแต่ไม่ยอมเข้าบ้าน
ญาติพี่น้องก็เคยฝันฝันเห็นลูกชายนายกิติศักดิ์
ถือลูกโป่งสวรรค์จำนวนมากแล้วลอยลงมา
คือลูกโป่งทุกลูกเนี่ยเสียบด้วยเข็มฉีดยาประมาณอย่างนี้นี่นะฮะ
เรื่องต้นแม่บอกไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ
เชื่อว่านี่เป็นกระดูกของลูกอย่างแน่นอนนะเพราะว่าจำรอยผ่าตัดสมองของลูกชายได้
ลูกแม่เราเป็นโรคลมชัก บัดนี้ผ่าสมองกับหมอสมองก็บ่ดี บ่สงสัยหยังสงสัยว่าลูกเป็นโรคประจำตัวรู้สึกก็เสียดายลูกแต่ว่ามันก็จำเป็น
อ่าก็เดี๋ยวญาติจะทำพิธีชาปนกิจศพวันจันนี้นะฮะ
ตำรวจบอกว่าก็สันนิษฐานว่าคงเป็นอย่างที่
คุณแม่หรือว่าญาติญาติเขาบอกเอาไว้นั่นแหละ

คงเกิดอาการลมชักกำเริบตอนที่เดินไปแถวเถียงนาแถวนั้น
แล้วก็จังหวะน้ำท่วมขังพอดีเป็นเมตรช่วงนั้นที่หายตัว